ครับถ้าเกิดตอนนี้เราเปิดไปดูหน้าในสื่อสังคมออนไลน์ต่าง
เราจะเห็นได้เลยว่าจะมีการคำที่จะถวายบังคม
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
มีการแชร์ภาพต่างๆ ถึงความโศกเศร้าของประชาชนมากมายนะครับ
เมื่อตอนต้นรายการเราเราเล่าถึงคุณยาย ท่านหนึ่ง ครับ

เราไปดูภาพของคุณยายซ้ำกันอีกทีนะครับ

หลังจากที่ได้ทราบข่าวการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นี่ก็คือภาพซึ่งแทนความรู้สึกโศกเศร้าอะไรของประสบนิกรได้ดีภาพหนึ่งนะครับ
คือคุณยายคนนี้กำลังก้มมองภาพนะครับ
อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย

พร้อมกับพาดหัวข่าวในหลวงสวรรคตฉบับวันนี้
คุณยายก็ถึงกับหลั่งน้ำตานะครับ

ซึ่งภาพนี้ก็โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กโดยคุณโจอี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคของสถานีวิทยุกระจายเสียง
พร้อมกับเขียนข้อความเล่าว่า
เสียงแม่ร้องไห้ลงกราบด้วยน้ำตา
เมื่อแม่ทราบข่าวแม่ผมหูดับต้องรับหนังสือพิมพ์มาอ่าน
ซึ่งหลังจากที่มีการเผยแพร่ภาพนี้ออกไปนะครับ
ก็สร้างความสะเทือนใจให้กับผู้คนในสังคมออนไลน์

ในขณะที่บรรยากาศในโซเชียลก็เป็นไปอย่างเศร้านะครับ ผู้คนต่างพากันโพสต์ข้อความแสดงความรู้สึก บางรายบอก
ว่าภูมิใจที่ชีวิตนี้ได้เกิดมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลย